ต้องบอกว่าขอแสงความดีนะคะ

อย่างที่ทราบนะคะเขาเห็งปังหมานตลอดเลย
ล่าสุดนะคะโพสต์ภาพนี้นะคะพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัว
รวมไปถึงต้อนรับสมาชิกใหม่ค่ะ
ด้านหลังคันสีขาวคุณผู้ชม ป้ายแดงนั่นหรือเปล่า
เจ้ยน้อยเนี่ยค่ะเป็นชื่อตัวละครที่พี่ตายเขาเพิ่งเล่นจบไป

ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้ก็คือมาจากน้ำพักน้ำแรง
พี่ตายคือเปลี่ยนลุคเยอะมาก
ซึ่งเนี่ยค่ะน้องเจ้ยน้อยเนี่ยค่ะก็คือทำให้เกิดของขวัญในรอบสิบปีเลย

พี่ตายเขาก็ถือคติความเชื่อนะคะว่า
ถ้าญาติผู้ใหญ่มาเจิมรถจะเป็นสิริมงคลค่ะ

ก็มาเจอกันเยอะเหมือนกัน คนบ้านเดียวกันไผ่พงศธรมาเลยค่ะมาหมดเลยค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราโฟกัสนั้น

เลขทะเบียนรถนะคะกไก่สองเจ็ดเก้าเก้าปทุมธานีปูนนะคะ

เงินงานบันดาลสุขบอกเป็นใน
แล้วจ้าจ่ายออกไปวันนี้เดี๋ยวจะได้กลับมา

แล้วพี่ตายก็คือบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
รถคันนี้ตั้งใจซื้อเอาไว้ใช้ส่วนตัวเนี่ยแหละค่ะ
ก็คือจะใช้ที่นาไทยนาตายนะคะ

ละครมาแบบหนักหน่วงมากจริงนะคะ